เขาดาวน์น่ะเขาเขาดาวน์เพื่อเปลี่ยนปีแ ต่ว่ารักคุณผู้ชมคนดีเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลง รักไม่ ยอมเออถ้าไม่ยอมเปลี่ยนแปลงก็ฟันผุอะสิ อืม อะ นี่นอนแล้วฟัน ผุไหมใช่ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนบ้างถ้ามันแปลงบานแล้ว เนาะ ค่ะ เอาไปของขวัญไหมเดี๋ยวจัดให้ เอาน้องใบตองครับปีใหม่แบบนี้เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันดีกว่าเนาะไปดูอะไร ดี หืม ไปเที่ยว กัน ค่ะ ไปดูสวนสัตว์ เพราะว่าที่สวนสัตว์เนี่ยมันมีสัตว์น้อยใหญ่มากมาย แล้วก็แต่ละปีก็จะมีข่าวดีอย่าง ดีค่ะ จ้ะ
สมาชิกใหม่ที่สวนสัตว์นครราชสีมาก็ได้รับการต้อนรับสมาชิกใหม่เช่นเดียวกันเป็นลูกค่างห้าสีที่ถือว่าเป็นสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์ด้วยคุณผู้ชม
มันยาวเนอะยาวมากแล้วมันก็มีรูปรักที่แปลกตาไม่เหมือนตัวไหนด้วยเหมือนกันนะคะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะที่สวนสัตว์นครราชศรีมาตำบลชัยมงคล
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ทางสวนสัตว์ก็จัดกิจกรรมช่วงของเทศกาลปีใหม่
พร้อมกับเปิดตัวสัตว์ป่าสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์นั่นก็คือ
ลูกข้างห้าสีนั่นเอง

นี่เป็นสมาชิกที่เพิ่งลืมตาดูโลกวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้เอง
นะคะตอนนี้ถ้าใครได้ไปสวนสัตว์นครราชศรีมา

ไม่รู้สิว่าลูกข้างตรงนี้มันเพศอะไร

มันยังไม่สามารถดูได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ยอมออกห่างจากแม่เลย

อดแม่อยู่แบบนี้ค่ะก็ต้องรอที่เขาผละออกจากตัวแม่เขาก่อนนะ

ซึ่งพ่อของมันเนี่ยก็คือพ่อสายชนอายุเจ็ดปี
แม่ของมันชื่อสายน้ำ

ตั้งชื่อให้ลูกข้างตัวนี้ด้วยสิ
สายชนกับสายน้ำเป็นสายอะไรดี

สายแล้ว อันนั้นคุณหรือเปล่า

นี่คุณผู้ชมค่ะข้างห้าสีนี่ถือว่า
เป็นข้างที่สวยงามที่สุดในโลกนะคะ
เพราะว่าตามตัวมันเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีห้าสี สังเกตตรงไหนบ้างที่หัวมันครับ ยังไง
สีเทา หน้าผากก็จะเป็นเทาดำออกแดง ส่วนหางจะเป็นสีขาว น่าจะเป็นผิวเหลืองๆหน่อยนะ คะ อ๋อ ครับ อืม อา
ซึ่งข้างห้าสีก็เป็นสัตว์ป่าหายากใกล้ศูนย์พันธุ์ของโลกเลยค่ะ
เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติเขาจัดให้อยู่ในประเภทบัญชีแดง
คือหมายถึงสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วก็ห้ามซื้อขายด้วย เนี่ย
ตอนนี้มีสมาชิกใหม่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ
ที่เราได้มีการร่วมกันอนุรักษ์สัตว์ป่าหายากแบบนี้
ก็ต้องแสดงความยินดีกับทางสวนสัตว์นครราชศรีมาด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวดีนะ
ในช่วงปีใหม่วันหยุดที่โคราชนะ

ไปดูข้าง น่ารัก ช่วยกันตั้งชื่อหน่อยนะ เด็กๆชอบดูสัตว์ จริงดี
แม่สายน้ำพ่อสายชนลูกสายแล้ว
น่ารักดีช่วยกันตั้งชื่อหน่อยก็ได้นะคะ